เมื่อวานเรานำเสนอไปใช่ไหมคะที่มีสาวนักธุรกิจ

ถูกฆ่าแทงคอแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในบ้านพักนะคะ
ผู้ตายก็คือนางสาวนัทธริกาชิบฮาระ

เป็นภรรยานักธุรกิจชาวสิงคโปร์
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาต้องชื่นชมตำรวจมากมากนะคะ
เพราะตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่เห็นแค่มือของคนร้าย
แล้วจับคนร้ายได้เป็นช่างแอร์ที่มาซ่อมซ่อมแอร์ที่บ้านเป็นประจำ
ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสามพร้อมด้วยตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจภูทรโพกลางแล้วก็ตำรวจภูทรหนองบุญมาก
จับตัวนายธีรพลด้วงกระโทกนะคะผู้ต้องหาฆ่านางสาวณัฐริกาในพื้นที่อำเภอหนองบุญมาก
พยานหลักฐานที่นำไปสู่การจับกลุ่มค่ะคือกล้องวงจรปิดที่ติดตั้ง
คือจริงคนร้ายเนี่ยเขาปรับมุมกล้องให้ต่ำลงมาแล้ว
จะเห็นแค่มือของคนร้ายที่ถือมีดจี้คอผู้ตายอยู่
แล้วก็เห็นแค่ตรงช่วงล่างหัวเข่า
ปรากฏว่าตำรวจเห็นรอยสักบริเวณมือแล้วก็แหวนที่ผู้ต้องหาใส่ค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจำลองให้ดูนะคะว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเขาจะมาซ่อมแอร์ทุกหกเดือนเป็นประจำ
ล้างแล้วก็ซ่อมมาแล้วที่บ้านหลังนี้สี่ครั้ง
วันก่อเหตุรู้อยู่แล้วว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียว
ก็มาที่บ้านอ้างบอกว่าลืมของ
จากนั้นก็เอามีดจี้เลยค่ะให้ผู้ตายนำเงินมาให้
แต่ผู้ตายไม่มีเงินสดเลยบอกให้โอนจากมือถือหนึ่งหมื่นบาท
แล้วจี้ขึ้นมาบนห้องนอนเพื่อให้มาหาทรัพย์สินเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ผู้ตายใช้โอกาสที่คนร้ายเผลอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คนร้ายก็เลยเอามีดแทงเข้าไปที่ต้นคอ
แล้วก็ปล่อยให้ผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
เอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็กุญแจรถไปด้วย
แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่ใกล้เคียงกับบ้านของผู้ตายนะคะ
ผู้ต้องหายืนยันว่าไม่ได้มีการข่มขืน
ต้องการเพียงแค่เงินเท่านั้นตั้งใจไปเอาทรัพย์สิน
ที่ต้องแทงเพราะว่าผู้ตายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ส่วนเงินที่ได้ไปใช้เกลี้ยงหมดแล้วนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งพอตรวจสอบประวัติของนายธีรพงศ์คนนี้ค่ะ

ทั้งคดีลักทรัพย์แล้วก็คดียาเสพติด

รอยสักแบบนี้ค่ะตำรวจเขาจำได้
เข้าคุกไปคราวนี้สงสัยจะยาวนะคะ
เขาอุตส่าห์จ้างมาให้ล้างแอร์สุดท้ายย้อนกลับมาฆ่าเขาซะอย่างนั้น